ไทม์ไลน์ของคณะรัฐบาลชุดนี้เนี่ยนะคะ
วันนี้คุณวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ก็พูดถึงกรอบเวลากว้างที่คณะรัฐมนตรีชุดใหม่
กว่าจะเข้าบริหารราชการแผ่นดินคุณวิศนุก็บอกว่า
ก็ต้องผ่านหลายขั้นตอนคาดว่ากว่าจะทำงานได้
ก็ปลายเดือนกันยายนนะคะคุณผู้ชม
โดยนายวิษณุเนี่ยคาดว่าหลังจากมีนายกรัฐมนตรีที่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่สามารถทำงานได้นะคะเพราะว่ายังไม่มีคณะรัฐมนตรี

เพราะฉะนั้นก็คาดว่าการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีกว่าจะได้รายชื่อก็น่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์
และสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
ก็ต้องใช้เวลาตรวจสอบประวัติอีกหนึ่งสัปดาห์ก็สองแล้ว นะคะ ครับ
จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการทุนกล้าวทุนกระหม่อม
รวมทั้งหมดก็สามสัปดาห์หลังจากนั้นก็จะได้

บริหารราชการแผ่นดินได้ก็เนี่ยแหละค่ะถ้านับบวกไปเนี่ยนะคะ
ไทม์ไลน์นี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นปลายเดือนกันยายน
เพราะฉะนั้นคุณวิศนุก็ย้ำบอกว่า
เป็นการคาดคณีจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็เป็นการนับอย่างเร็วด้วย
เพราะฉะนั้นก็ทำให้การประชุมคอรมอของชุดรักษาการ
ก็จะยังคงมีอยู่ในทุกสัปดาห์แต่อาจจะมีเรื่องพิจารณาน้อยลง
และบางเรื่องก็ต้องรอรัฐบาลใหม่อย่างเช่นการแต่งตั้งโยกย้าย
แต่สำหรับบางตำแหน่งอย่างเช่นตำรวจทหารที่ไม่ต้องเข้าคอรมอ
อันนี้ก็ต้องดำเนินการไปพลางก่อนในขณะนี้ค่ะ เจ็ดวันถึงสิบวันเพื่อ จัดตั้งคณะ
สรคจะเป็นผู้ตรวจสอบคุณสมบัติ
ขณะที่นางนัจจารีอนันตสินเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
บอกว่าการตรวจสอบคุณสมบัติของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่
ก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีการส่งใบสมัครมาให้ตรวจสอบ
แล้วก็อธิบายด้วยว่าการส่งใบสมัคร
ก็จะต้องให้รัฐมนตรีรับรองตัวเองมาด้วย
ว่ามีคุณสมบัติหรือไม่มีลักษณะต้องห้ามอะไรบ้าง
ส่วนของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็จะตรวจสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
และถ้าหากมีการปลดกล้าปลดกระหม่อมนายกรัฐมนตรีคนใหม่
นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีชุดเดิม
ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติ
จนกว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะมีการถวายสัตว์
ซึ่งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
จะถวายสัตว์ปฏิญาณตนพร้อมกันในรอบเดียวนะคะ
ตอนนี้มีใครมากรอกใบสมัคร
โอ้ยยัง แล้ว
การตรวจสอบจะใช้เวลานานแค่ไหนคะท่านสัปดาห์หนึ่งไหมคะ

รัฐมนตรีแต่ละท่านเนี่ยรับรองตัวเองมาด้วย
ว่ามีคุณสมบัติหรือไม่มีลักษณะต้องห้ามอะไรบ้าง
ท่านจะต้องรับรองตัวเองมาด้วย
แล้วก็ในส่วนของสรคก็จะตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งในบางประเด็น
ที่ที่สมควรจะตรวจ